ไปติดตามความคืบหน้าการค้นหาชาวมันนิสองคน
แต่ว่าสัญญาณไม่ดีซะแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
พบร่องรอยว่าทั้งคู่เข้าตามสัตว์เข้าไปในโพรงดินจริง
แล้วก็เกิดติดอยู่ในนั้น
นะครับดินก็ถล่มลงมาทับ
เสียชีวิตครับวันนี้คือปฏิบัติการการค้นหา
เอาไปดูบรรยากาศหน่อยครับ ก้าวไปได้ก้าวไปได้เลย แต่แม่ก็นั่นแล้วเต็มที่ นี่การไหนลองนี่ อืมกลิ่นนะ หมายก้อยไม่ตึง นั่นก้าวไปบันนั้นไม่ได้เราเว้นจากเลยก็จริงแต่ก้าวไปซึ่งดำเนินการตรงนั้นต่อไม่ได้กับประวัติเสี่ยง อาการหายใจไม่มีแล้วว่าก้าวไม่ได้
ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ
คือเจ้าหน้าที่จะต้องสอดกล้องเล็กลงไปในโพรง
เพื่อไปดูยืนยันให้ชัดเจนว่า
เป็นศพของทั้งคู่จริงที่ติดอยู่ข้างใน
ท่ามกลางการสังเกตการณ์ของชาวบ้าน

โดยก่อนหน้านี้เนี่ยตามหากันมาหลายวันแล้วใช่ไหมครับ

ในแว้งและในทง

สองคนที่เขาไล่ตามสัตว์เข้าไปในโพรงดินขนาดเล็กครับ
บนเขาเฉลิมในพื้นที่น้ำตกไพรวัน
ซึ่งอยู่ในแนวเทือกเขาบรรทัศน์ครับ
ทั้งคู่ถูกดินถล่มทับจนเสียชีวิต

กู้ภัยหารือร่วมกันแล้ว

คือก็พยายามจะเอาขึ้นมาจากโพรงดินนะคุณผู้ชม

ต้องสนับสนุนกล้องขนาดเล็ก

เพื่อสอดเข้าไปนะครับดูในโพรง
นะครับโดยก่อนจะเริ่มดำเนินการเนี่ย

กลิ่นนี่ยังเหม็นโชยจากโพรงดิน

พอสอดกล้องเข้าไปในโพรงปรากฏว่า

อยู่ในโพรงจริงครับคุณผู้ชมครับ
เป็นไปตามการคาดการณ์เอาไว้

ก็จะมีการเตรียมเจ้าหน้าที่มุดเข้าไป

ไอ้คนเป็นยังเข้าไปไม่ได้เลย

มันทั้งเล็กทั้งลึกสุดความสามารถ
เจ้าหน้าที่เข้าไปได้แค่ครึ่งทาง

สุดท้ายต้องยกเลิกภารกิจการกู้ร่าง

เพราะว่าภารกิจตอนนี้ครั้งนี้

ค่ะก็เป็นการสันนิษฐานกันว่า
จะไล่ตามหมูป่าเข้าไปในโพรงดิน
แล้วก็ดินมันเกิดถล่มขึ้นมานะคะ
ก็เลยติดอยู่ในนั้นแล้วก็อาจจะบาดเจ็บ
แล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตในที่สุดค่ะ